แล้วแบบแฟนผู้สนับสนุนต่างนี่

ในโซเชียลมีเดียของคุณพิธาเนี่ยนะคะ

โพสต์ข้อความอนุโมทนาบุญให้กับคุณพิธา

ขอให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภาระ
ปฏิพาณธนสารสมบัติเจริญรุ่งเรืองตลอดการเป็นนิจเทิน

คุณพิธาแล้วก็ครอบครัวไปทำบุญถวายเพลพระ แปดสิบ รูปที่วัดชนะสงคราม
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด

พอทำบุญแล้วก็พาครอบครัวไปทานข้าว
ที่ร้านอาหารเมธาวลัยสอนแดงค่ะ
โพสต์ข้อความในไอจีเอาไว้แบบนี้
บอกว่าบ้านนี้เดือนกัญญาทั้งนั้น

แล้วเลือกร้านนี้ร้านเมธาวลัยสอนแดงเนี่ย

รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณพิธาดูดูสิ

เอารูปเซลฟี่ที่เคยถ่ายคู่กัน
เวลาที่คุณพิธาลงพื้นที่ไปตามจังหวัดต่าง

ทีนี้เข้าไปดูในไอจีของคุณพิธานะ
เวลาที่คนเขาแท็กมาในสตอรี่

ลง ไอ จี Story แบบนี้นะคะ